ส่วนเรื่องนี้ค่ะควายอันนี้ควายจริงค่ะ ควายหลายตัวมาก จริงใช่ไหม
โอ้โหมาอยู่บนถนนแล้วโดนรถชนค่ะตายไปสามตัว
นี่นะคะคือภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมคะนี่ควายหลายตัวมาก
แล้วก็มาอยู่บนถนนแล้วมีรถกระบะขับมาแล้วก็ชนเข้าไป
มันจะข้ามถนน อืมแล้วตายไปสามตัวคาที่เลยนะคะ
โอ้โหจังหวะบรรทุกบัง ถนนกิ่งแก้วคลองขุดค่ะ
บางพลีสมุทรปราการค่ะครับภาพก็เป็นภาพตอนกลางคืน
ควายจริงจริงตัวมันสีดำนะนี่นะคะก็โดนชนไปเนี่ย
กระจัดกระจายอยู่บนถนนสามตัว รถกระบะที่ชนเป็นกระบะตู้ทึบโตโยต้าสีขาว
นายสมทรัพย์บำเรออายุสามสิบหกชาวสมุทรปราการเป็นคนขับ
หน้ารถพังยับแบบนี้ค่ะคนขับก็บาดเจ็บค่ะ
คือเหมือนเขาจุกอะค่ะชนไปแบบเต็ม
คนขับกระบะบอกว่าจะไปส่งพัสดุที่ปฐุมธานีเนี่ย
ชนควายตายแบบนี้ขับมาเลนขวาสุด
แล้วเห็นควายประมาณสักหกตัววิ่งออกมาจากข้างทาง
เหมือนกับกำลังข้ามถนนมองไม่เห็นแล้วควายสีดำ
ถนนมืดมองไม่เห็นชนเต็มเต็มเลย
ก็เลยประคองรถเข้าจอดข้างทางและโทรแจ้งตำรวจค่ะ
วิ่งขวามา แล้วทีนี้มันไม่เห็นนะตรงนี้มัน
เทิร์นมาแล้วมันมืดมันมืดใช่ไหมไฟ
ไฟทางมันดับนะ พอมาเห็นอีกทีคือ ใกล้แล้วคือชน คือชนตัวแล้วอะ
ทีมข่าวของเราก็เลยตามความคืบหน้าทางคดีให้ด้วยนะคะ
ครับได้ข้อมูลมาว่าควายหกตัวเนี้ย
เป็นของนายวิชัยฉันทโชธเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบแปดตำบลบางพลีใหญ่ก็ได้ให้ตัวแทนติดต่อ
แสดงความรับผิดชอบกับผู้เสียหายแล้วนะคะ ก็บอกว่าเลี้ยงควายเอาไว้ในที่ดินส่วนบุคคล ครับ
ห่างจากที่เกิดเหตุสองกิโลล้อมคอกเอาไว้แต่ไม่รู้ว่าเชือกที่มัดประตูคอกมันขาด
ควายก็เลยเดินกันออกมาแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวสอบปากคำเพิ่มเติมก่อน
แล้วก็ตกลงค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกันเพราะว่ารักษณะแบบนี้อย่างที่เราเคยเล่าข่าวกันไป
เจ้าของควายก็จะต้องรับผิดชอบเพราะว่าปล่อยประละเลยอะนะคะ อืม ครับ